ต่อกันที่สมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
ก็ประกาศ สิบสี่ รายชื่อผู้เล่นที่จะลงแข่งขันวอลเลย์บอลรายการพิเศษเจอกับเกาหลีใต้แล้วค่ะ
หลังจากเก็บตัวฝึกซ้อมมาได้หนึ่งสัปดาห์นะคะสำหรับทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ
เพื่อที่จะแข่งขันรายการต่างในปี สองพันสิบ
รวมถึงทวนาเมนต์แรกของปีก็คือวอเล็กบอลรายการพิเศษไทยพบเกาหลีใต้
ก็ได้ประกาศรายชื่อนักกีฬาออกมา สิบสี่ คนนะคะ
นำโดยหกผู้เล่นซีเนียค่ะก็มีกัปตันหน่องปลื้มจิตถิ่นขาว
นุสราต้อมคำมาริกากันทองวิลาวันอภิญญาพงศ์
ที่กลับมาติดทีมชาติครั้งแรกในรอบหกปีนะคะ
ครั้งสุดท้ายก็คือซีเกมปี สองพันสิบสาม ค่ะ
นอกจากนี้ก็มีนักกีฬาที่กลับมาติดทีมชาติอีกครั้งนะคะ
อย่างจุธารัฐมูตีพิลานะคะติดทีมชาติครั้งสุดท้ายปี สองพันสิบ
เช่นเดียวกันกับวนิชยาหลวงทองหลางนะคะ
รวมถึงยุภาสนิทกลางที่ติดครั้งสุดท้ายปี สองพันสิบ
ซึ่งทั้งหมดออกเดินทางไปที่จังหวัดนครราชสีมาเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
ส่วนนักกีฬาที่ไม่มีรายชื่อเนื่องจากว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บ
ก็คือหัทยาบำรุงสุข พิมพิชยากกรำ สุภัตราไพโรจน์
ถาประภัยพันธ์ชัยศรีรวมถึงชักชุออนโมกศรี
ที่ยังไม่เดินทางกลับประเทศไทยด้วยค่ะ
โดยการแข่งขันก็จะมีขึ้นวันที่ ห้า เมษายนนี้
ที่ Terminal Twenty One จังหวัดนครราชสีมาเวลาเที่ยงตรง
และวันที่ เจ็ด เมษายนที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
กรุงเทพมหานครเวลา สามโมงครึ่งค่ะ